เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นที่ผ่านมานี่เอง
มีเหตุทหารคนหนึ่งนะครับที่คุ้มคลั่ง

ไม่ร้ายแรงเหมือนกับในอดีตที่เคยเกิดขึ้น
ทีแรกข่าวมาแบบนี้คนก็ตกใจ
แต่ว่ามันเกิดเหตุขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะฮะผู้ชายคนนี้ที่เป็นทหารนะ
เข้าไปที่บ้านของพ่อตา แล้วก็มีแม่ยายแล้วก็มีภรรยาด้วยเพื่อจะไปเคลียร์ปัญหา
เคลียร์ปัญหาเรื่องที่ ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าพ่อตาเขาจะให้เลิกกับลูกสาวเขา
แม่ยายนี่บาดเจ็บค่ะแล้วตัวเองก็
ไปขังตัวเองอยู่ในรถยนต์ที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน นี่ฮะ
ออกมาจากรถ เนี่ยครับประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
ในพื้นที่สมุทรปราการนะครับ ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุ
มีการยิงกันในบ้านหลังหนึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรร ในตำบลบางเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุ
มีรายงานว่ามีคนเจ็บหนึ่งคนที่ถูกยิงนะฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเติมรัฐจินดาวัฒน์ภูมิกับการสพเมืองสมุทรปราการ
ได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบนะฮะแล้วก็ระดมเจ้าหน้าที่
ทั้งตำรวจแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้ามาที่นี่นะฮะ
มีกู้ภัยกับหน่วยพยาบาลมาด้วย
ที่เกิดเหตุเนี่ยตอนที่มาปิดล้อมพื้นที่แล้วก็กันประชาชนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องพยายามที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมกับคนที่หลบอยู่ในรถ
ตอนแรกคนก่อเหตุที่ไปหลบในรถเนี่ยนะ จะหนีนะฮะ
แต่ตำรวจได้ยิงยางรถยนต์เพื่อสกัดเอาไว้ ก็เลยต้องหยุดรถอยู่ตรงนั้น
แต่เขาไม่ยอมออกมานะครับไม่ใช่ว่าไปขังตัวเองอยู่ในรถตั้งแต่แรกนะครับ
คือพยายามจะขับรถหลบหนี ต้องยิงยางสกัดเอาไว้นะครับ
แล้วรถก็จอดหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นรถยนต์ที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
แล้วตัวเองก็ไม่ยอมออกมาค่ะแต่มีปืนด้วยไงอ๋อนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง เขาก็ต้องตรึงกำลังเอาไว้ก่อนแหละดูท่าที
รถเก๋งที่จอดอยู่ตรงที่หน้าบ้านตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงจุดตรงนั้นน่ะนั่นคือ รถที่ คนคนที่ก่อเหตุเนี่ยไปหลบอยู่นะฮะคันสีขาวนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับให้วางอาวุธแล้วออกมามอบตัวนะ
แล้วที่สำคัญคือต้องเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บที่ถูกยิงที่อยู่ในบ้าน
ค่ะตามรายงานเบื้องต้นเนี่ยบอกว่ามีเจ็บหนึ่งคนนะ
ตอนแรกนะที่เกิดเหตุประมาณห้าโมงเย็นแล้วเจ้าหน้าที่มานะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับ
แล้วนั่งอยู่ที่เบาะคนขับแต่ไปไหนไม่ได้เพราะว่าถูกยิงที่ล้อสกัดเอาไว้
สุดท้ายแล้วก็ควบคุมตัวได้นะครับ เจรจากันอยู่ประมาณสองชั่วโมง
คนก่อเหตุเป็นทหารนะครับพลอาสาสมัครภูเบศกลิ่นพราม
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นทหารสังกัด สารวัตรทหารบก
เบื้องต้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุตามรายงานคือพลอาสาภูเบศขับรถมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
จะมาเคลียร์ปัญหากับพ่อตาเนื่องจากพ่อตาจะให้เลิกกับภรรยา
ทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันนะครับ
ก่อนที่พลทหาร พลอาสาภูเบศนะครับ จะใช้ปืนที่พกมาด้วยกระหน่ำยิงใส่พ่อตา
พี่สาวเดินทางมาเจรจากับเจ้าหน้าที่อยู่นานสักครึ่งชั่วโมง
แต่ว่าเหตุเกิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนสุดท้ายทุ่มยี่สิบนะครับ
พลอาสาสมัครภูเบศก็ยอมออกมามอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไปที่สพมสมุปราการนะครับ
ส่วนพ่อตาที่ถูกยิงเนี่ยที่อยู่บนห้องนอนชั้นสองของบ้าน เสียชีวิตนะฮะ อืม
แล้วก็มีแม่ยายเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งคน
พ่อตาเนี่ยเสียชีวิตอ่าแต่ว่าภรรยากับลูกตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาสามารถมาช่วยแล้วก็กันออกไปได้ก่อน
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะคะ
กว่าจะมีการควบคุมสถานการณ์ได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน
แต่เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราเองก็ได้ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปด้วยคุณสุชาดาสิริคงนะคะ
ของเราไปเกาะติดรายงานสดอยู่ที่นั่นเชิญคุณสุชาดาค่ะ
ค่ะสถานการณ์ขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เองนะคะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะสามารถรวบตัวผู้ก่อเหตุกราดยิงได้
ซึ่งใช้เวลาไกล่เกลี่ยเกลี้ยกล่อมในสี่ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
โดยติดต่อให้ทางพี่สาวของผู้เกาะเหตุนั้นเดินทางมาเกลี้ยกล่อม
ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น
ที่ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านทรัพย์ยั่งยืนนะคะ
ซึ่งเหตุนั้นเกิดขึ้นช่วงประมาณสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี้นะคะ
จากการรายงานข่าวก็ทราบค่ะว่าคือทาง ผลอาสาภูเบศกลิ่นพามอายุสามสิบสอง
ปีซึ่งเป็นทหารบกอยู่สังกัดสหนะคะ
เดินทางเข้ามาที่จะเพื่อปรับปัญหากับภรรยาภายในบ้านพักหลังนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังมีพ่อตาอาศัยอยู่ในบ้านด้วย
แล้วก็คาดว่าน่าจะมีลูกสาวอีกสามคนอาศัยอยู่ภายในบ้านด้วย
แล้วก็จากการสอบถามจากเพื่อนบ้านเองนะคะ
ก็บอกเขาว่าหลังจากนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการทะเลาะกันเสียงดัง
หลังจากนั้นก็ได้มีการยิงปืน สามถึงสี่ นัด
พอทราบอีกทีก็นายภูเบศได้วิ่งเข้าไปหลบอยู่ในรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่บริเวณหน้าบ้าน
โดยภายในบ้านนะคะก็คือมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือพ่อตา
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งล่าสุดขณะนี้นะคะได้เสียชีวิตแล้ว
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านข้างบ้านกันค่ะ
คุณพี่คะหนูสอบถามหน่อยค่ะ
ขณะที่เกิดเหตุนะคะคือตอนก่อนที่พี่ภูเบศจะเข้ามาเนี่ยเราได้ยินเสียงทะเลาะเสียงดังอะไรไหมคะ ไม่
ไม่ได้ยินเสียงนะคะแต่ว่าได้ยินเสียงเหมือนเสียงประทัด

หลังจากนั้นได้ยินเสียงโวยวายหรือเอะอะโวยวายภายในบ้าน
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องได้ยินเสียงเด็กร้อง
ปกติบ้านหลังนี้จะมีใครอยู่บ้าง

ค่ะ แต่ว่าในวันนี้ก็คือทางเบสเองเนี่ยเดินทางเข้ามาที่จะเคลียร์ปัญหากับภรรยาเขา
อันนี้ไม่ทราบไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยตั้งแต่เช้าค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้พี่เคยเห็นเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ไหม
หรือว่าคือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคือเขาคุยอะไรกันไหม
ไม่เคยเห็นเขามาอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่าเพราะว่าเห็นแต่แต่แม่แฟนเขาอะค่ะพาหลาน พาหลานมาเยี่ยมยาย ค่ะ ก็

แล้วปกติเองพี่ภูเบศเขาจะเป็นคนนิสัยยังไงคะ
ไม่รู้จักเขาไม่ไม่ไม่เคยเห็นหน้า ค่ะส่วนมากแฟนมั้งเห็นหน้าแต่ว่าหนูไม่รู้จัก ค่ะ
เห็นบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเขามีอาการเหมือนคุ้มข้างด้วยก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในรถ
อันนี้ไม่เห็นค่ะอยู่อยู่ข้างในบ้านค่ะ
แต่คือก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นอาการแบบนี้ของเขาเลย

สำหรับสถานการณ์นะคะก็คือเกิดขึ้นตอนช่วงประมาณสิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปก็คือ
นายภูเบศเดินทางเข้ามาเคลียร์ปัญหากับภรรยาภายในบ้านหลังนี้แต่ว่าอาจจะเคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัวซึ่งอาจจะมีพ่อตาอยู่ภายในที่เกิดเหตุด้วยก็อาจจะเกิดการทะเลาะกันแล้วก็มีการลงไม้ลงมือกันซึ่งตามที่ดิฉันได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านนั้นก็ได้ข้อมูลค่ะว่าทางภูเบศเองเนี่ยจะมีนิสัยคล้ายๆกับโมโหง่ายใจร้อนแล้วก็รวมถึงกับมีนิสัยคล้ายๆกับเวลาหลุดอาการหลุดไป
ก็จะคลุมคลั่งควบคุมตัวเองไม่ได้ ขออนุญาตพูดคุยกับพี่หน่อยค่ะ
ขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะตอนที่เกิดเหตุนะคะตอนที่เข้ามาระงับเหตุตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ อะไรนะครับ
ตอนที่เข้ามาตอนแรกก็ยังเจอเจ้าหน้าที่เขายังมาไม่เยอะเจ้าหน้าที่จะมีแค่ตอนนั้นแค่ประมาณห้าคนกำลังควบคุมสถานการณ์อยู่
แต่ว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขายังอยู่ในรถยังไม่สามารถ เลยไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเขาก็ ไม่รับฟังอะไรใดทั้งสิ้น
แล้วก็มีอาวุธแจ้งว่ามีอาวุธปืนอยู่ในครอบครอง ก็เลยยังไม่มีใครกล้าเข้าควบคุมสถานการณ์ตอนนั้นนะครับ
คือขณะนั้นเนี่ยคือตอนที่เราพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมเขาเนี่ยคือเขารับฟังเราไหม

ไม่ได้รับฟังไม่ได้อะไรเลยครับเพราะว่าเขาเก็บตัวอยู่แต่ในรถของเขาคันสีขาวอะครับ
ก็คือไม่สามารถติดต่อหรือว่าพูดคุยอะไรได้เลยครับ
แล้วก็เขามีอาวุธปืนแล้วก็เห็นทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีอาวุธระเบิดไว้ในครอบครองด้วย

อยู่ภายในรถที่เขาใช่ครับ

หลังจากที่เรารับแจ้งมาเนี่ยเราเข้ามาถึงที่เกิดเหตุคือตอนนั้นมีภรรยาอยู่ด้วยไหมหรือว่าออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ตอนนั้น ฝ่ายฝ่ายใช่
ครับฝ่ายญาติและภรรยาเนี่ยอยู่ในบ้านจนประมาณหกโมงกว่าเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปอีกซอยหนึ่งเพื่อที่จะเข้าหลังบ้าน
นำตัวทั้งญาติทั้งภรรยาเนี่ยออกมาทางหลังบ้าน ครับผม
อ๋อมีมีย่าอยู่ในบ้านด้วย
ภรรยาแล้วก็ญาติเขาอะครับพวกญาติเขาอะไรอย่างนี้ครับ
อยู่ในบ้านแล้วเจ้าที่ตำรวจก็คือเข้าทางหลังบ้านแล้วก็พาออกไปทางหลังบ้าน โดยโดยไม่ได้ผ่านทางปากซอยครับ
เพราะว่าทางผู้ก่อเหตุยังอยู่บริเวณปากซอยครับ
คือตอนนั้นเหมือนคล้ายๆผู้ก่อเหตุปล่อยให้ภรรยากับลูกออกมาโดยที่เล็ง เขาไม่รู้ครับ
เขาไม่รู้ครับเพราะว่าเขาก่อเหตุเสร็จแล้วเขาก็พยายามจะออกไปข้างนอกเลย ครับ
แล้วช่วงระงับเหตุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่มีการยิงระงับเหตุพื้นที่ไหมคะ
มียิงสกัดแค่ยางยางของของผู้ก่อเหตุไว้เฉยไม่ให้สามารถขับขี่ได้ ครับผม
เพราะว่าผู้ก่อเหตุพยายามจะหนี โดยรถส่วนตัวของเขาขับออกไป
แต่ว่าจะมีเจ้าที่ทางสายตรวจเนี่ยเขามาเจอก่อนแล้วเขาก็ยิงสกัด ไว้ครับ
แล้วก็หลังจากยิงสกัดก็คือยิงล้อเขาอะครับหนึ่งนัดแล้วก็ไม่ได้ยิงตอบโต้
เขาไม่ได้มีการยิงตอบโต้กับทางเจ้าที่แต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบดูสถานการณ์รวมแล้วก็ยังไม่ได้ยิงสวนเข้าไปอีกแต่อย่างใดครับ
ซึ่งหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นว่าทางตำรวจเองก็ได้ประสานทางพี่สาว
ซึ่งเป็นบุคคลที่ทางภูเบศเนี่ยให้การนับถือเดินทางมาเกลี้ยกล่อมนะคะ
ใช้เวลาอยู่ไม่นานค่ะทางภูเบศนี่ก็ยอมลงมาจากรถแล้วก็ยอมที่จะให้ตำรวจรวบตัวไป
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ภายในหมู่บ้านทรัพย์ยั่งยืนดิฉันนางสาวสุชาดาสิริคง

ขอบคุณคุณสุชาดาด้วยนะคะก็เหตุการณ์เพิ่งจะสงบลงเมื่อไม่นานมานี้เอง
แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็คิดว่าคนก่อเหตุน่าจะได้สติประมาณนึงแล้วเห็นจากการที่ไม่ได้มีการตอบโต้อะไรกับเจ้าหน้าที่เลย
ก็มูลเหตุที่แท้จริงเนี่ยคงต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาสอบสวนขยายผลต่อนะฮะว่ามันจะเป็นอะไรอะไรกันแน่นะฮะ
จากเบื้องต้นที่มีรายงานว่าก็เป็นเรื่องของปัญหาในครอบครัว ที่เกิดการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ค่ะ อืม